ไม่ยอมหนีเลยเนาะ มันได้กินเล็กในแล้วไม่หนีเลยอะ

วัดเท่าไหร่เลยอาจจะนกพิราบจะรู้หมาจะก็รู้หมด
นอนอยู่คืนนึงยายบ่หลับเลยนึกเห็นแต่ผู้ที่เขาช่วยเรานะ
กลับขึ้นเห็นลูกไปอยู่สองคนกับลูกลูกก็คงที่เอา
ผ้ามาคุมมันยังมันยังไต้เต็มผ้าเขาอยู่เลยที่เขาถ่ายรูปที่เขา
ออกให้เบิ่งชาวบ้านก็ถามกันนะ เมื่อวานนี้ก็ตอนบ่ายๆ
ก็บ้านเกิดยายก็อยู่ลมศักดิ์เนาะพี่น้องก็โทรมาถาม
แฮงให้ร่ำไม่รวยยักเป็นอะไรก็ให้ไปเป็นดังใจเด้อ
ผู้ที่ซอยยายมาแล้วก็ขอบคุณที่พูดมาถามนี่ขอบคุณทุกคนทุกคน